สวัสดีครับตั้งแต่ช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมามาจนถึงวันนี้ครับ
หลายคนได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
อย่างที่คุณสุภาษาราถามอากาศเย็นแบบนี้จะอยู่คู่กับเราไปนานแค่ไหน
วันนี้มีคำตอบนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะมาฟังคำตอบนั้นเนี่ยนะครับ
เช้าวันนี้ครับผมมีภาพความสวยงามของบรรยากาศยามเช้าครับ
บรรยากาศท่ามกลางสายหมอกที่ดอยอินถนนนะครับ
เป็นภาพบรรยากาศที่คุณผู้ชมทางบ้านไปท่องเที่ยวแล้วก็ถ่ายมาให้เราได้ชมกันครับ
นี่แหละครับเป็นภาพนะครับเส้นทางที่กำลังจะขึ้นไปบนยอดดอยอินทนนท์นะครับ
ที่เห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับเป็นดอกนางพญาเสือโครงนะครับ
หรือว่าสากุระเมืองไทยตอนนี้ก็เริ่มผลิดอกออกมาให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ
ได้ถ่ายรูปชมความสวยงามกันแล้วนะครับ
แต่ถ้าหากสังเกตดูดีเนี่ยนะครับจะสังเกตว่ามีหมอกปกคลุมค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่าอย่างที่ทราบกันนะครับว่าบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยนะครับ
เป็นพื้นที่ที่ได้เจอกับอากาศหนาวเนี่ยนะครับทีหลังภาคอื่นนะครับ
แล้วก็ก่อนที่จะมีอากาศหนาวเย็นปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยนะครับ

จึงทำให้มีลักษณะเป็นหมอกเกิดขึ้นนะครับ
ดังนั้นใครที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
ระยะนี้ต้องระวังด้วยนะครับ
เพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่ใช้รถใช้ถนนเปิดไฟตัดหมอกด้วย

เป็นช่วงที่หมอกอาจจะหนาเป็นพิเศษนะครับ
จากในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานต้องระวังหมอกแล้ว
เช้าวันนี้ถ้าหากใครอยู่ในเมืองอย่างกรุงเทพมหานคร
มองไปไกลเนี่ยนะครับคงจะได้เห็นหมอกบางปกคลุมยอดตึกอยู่นะครับ
นี่แหละครับเป็นสัญญาณบอกให้เรารู้ว่าลมหนาวกำลังจะจากเราไปแล้วนะครับแน่นอนครับ
เพราะว่าตอนนี้เองบริเวณความกดอากาศสูงปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดอากาศหนาวเย็น
จะค่อยอ่อนกำลังแล้วก็ออกจากเมืองไทยของเรานะครับ
ก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกเริ่มมีอุณหภูมิสูงขึ้น
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียตนะครับ
แต่ว่าในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือถึงแม้ว่าจะได้เจอกับอากาศหนาวเย็นทีหลังคนอื่นเนี่ยนะครับ
แต่ก็จะได้เจอกับอากาศหนาวเย็นยาวนานกว่าพื้นที่อื่นนะครับ
ก่อนที่จะร้อนตามหลังไปทีหลังนะครับ
ทีนี้หลายคนสงสัยว่าอากาศเย็นหนาวแบบนี้จะมาอีกหรือเปล่า
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับอากาศเย็นหนาวเนี่ยนะครับจะมาเยือนเมืองของเราเนี่ยนะครับ
ทุกวันพุธนะครับวันพุธเนี่ยนะครับจะค่อยแผลลงมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ต่อเนื่องในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
แล้วก็ไปพื้นที่ภาคเหนือตามลำดับในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ
แต่ว่าในรอบนี้รอบที่จะมาถึงนี้คาดการณ์ว่าลมหนาวที่จะมาปกคลุม
อาจจะไม่แรงเหมือนในช่วงสัปดาห์ก่อนนะครับแต่มีลุ้นนะครับว่าในช่วงสิ้นเดือนนี้นะครับ
สัปดาห์สุดท้ายของเดือนนี้มีการคาดการณ์นะครับว่าจะมีลมหนาวอีกหนึ่งระลอก
ค่อนข้างที่จะมีกำลังแรงเลยทีเดียวทำให้เราได้รุ้นว่าช่วงสิ้นเดือนนี้ครับ
เราจะได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นแบบนี้
ช่วงนี้จะสังเกตว่ามีทั้งร้อนทั้งหนาวทั้งฝนที่ตกลงมาเป็นระยะระยะนะครับ
ยังไงใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งคงต้องดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป